กันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าแต่แบบ เขินนะใบตอง บอกเลยว่า เขินมากโอ้ ดิฉันสไลด์ ไอจีไปนี่ คุณเขาโชว์หวานกัน ยังไงคะ เขินอะไรล่ะ คุณ เขิน อะไร ฮะ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับคุณ

นี่ รู้แหละว่ารักมาก
บอกเลยว่าหวานจริงนะคะ
เหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แซวค่ะว่าโอ๊ย
ความหวานกันแต่เช้าเลยนะคะเฮีย
ก็บอกว่าอิจฉาสาวเบลล่าจังเลย
ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่หวานผ่านโซเชียลตลอดเวลาเลยนะ

แล้วต้องบอกว่าไม่แปลกที่สาวค่ะ

บอกเลยว่าแบบมันขัดกับบุคลิกมาดเข้มของพี่เวีย คือแบบว่า ใช่ไหม
พี่เวียดูบอยแมนๆ แต่แต่ใจคือมุ้งมิ้งสุดๆโอ้น่ารักทีเดียว
มีสาวแถวนี้อิจฉาด้วยนะ เออธรรมดาก็แฟนเขาสวยอะเนาะ
เบลล่าสวยจริงสมกับที่หนุ่มเวียเขาอวยจริงค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เจ้าตัวก็งานเข้าเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นงานดีนะ
เป็นงานโชว์ความสวยความงดงามอ่อนช้อยค่ะ
ร่วมรำในงานเทศกาลนามัศกาลพระธาตุเชิงชุมพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
แล้วก็หลวงพ่อพระองค์แสนค่ะประจำปีจังหวัดสกลนคร
ร่วมกับสาวภูไทยนับร้อยเลย สาวภูไทยจ้า
สวยมาก เลยคุณผู้ชมค่ะเธอนี่มาแน่นอน สวยมาก
มาในชุดสาวภูไทยแบบเต็มยดขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าสวยไม่แพ้คนในพื้นที่นะคะ
นี่เออดูลีลาการน่ารักอ่อนช้อยสวยมากเลยจริง
ก็ไม่แปลกนะที่พี่เวียจะต้องมีการแบบว่าอวดนิดหน่อยเป็นธรรมดาก็แฟนสวย
ภูมิใจในตัวแฟนแหละนะคะ Happy Birthday ด้วย